รอบแปดทีม ซึ่งแชมป์รายการ นี้จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันวีระ เทพเอาเป็น ทางบ้าน แล้วได้ยิงลูกนี้
คู่เอกของรอบนี้นะครับเกมที่ช้างอารีน่าบุรีรัมยูเนเต็ด
อันดับเจ็ดในตารางไทยลีกในรูปการณ์นี้นะครับ
ซึ่งเจอกันมาสองครั้งก่อนหน้านี้ในไทยลีกนะครับ
ผลปรากฏว่าเป็นเมืองทองที่บุกมาเอาชนะได้สามต่อสอง
แล้วก็ล่าสุดเสมอกันสองต่อสองที่บ้านของเมืองทองนะครับ
ความพร้อมเกมนี้นะครับประสาทสายฟ้าของอลิสเดกามา
กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ยังไม่แพ้ใครในสิบเอ็ดนัดติดต่อกันนะครับ
โดยชนะถึงสิบนัดแต่ต้องรอเช็คความฟิตของดีกาวกองหลังชาวบราซิล
ว่าจะฟิตทันกลับมาในเกมนี้หรือไม่นะครับ
นั้นอยู่กันครบนำโดยสุประโชคสารชาติแล้วก็ไมคอนมาร์เกวส
ที่เพิ่งทำคนเดียวสองประตูจากเกมที่แล้วนะครับ
ส่วนกิเลนพยองของมาริโอยูรอฟสกี้
ด้วยการเปิดบ้านชนะไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ความพร้อมเกมนี้นะครับข่าวดีก็จะได้ซาดอร์มิซาเยฟ
จอมทัพชาวอุสเบกิฐานฟิตกลับมาเป็นตัวจริง
พร้อมแกนหลักที่เหลืออย่างเดแลแล้วก็วิเลียนพอป
แนวลุกตัวเก่งที่พร้อมกลับมาล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ

ทั้งสองทีมพบกันระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดกับเมืองทอง
เคยเจอกันมาทั้งหมดนะครับสามสิบสองนัด
รวมทุกรายการเลยนะครับบุรีรัมย์ทำได้ดีกว่านะครับ
ชนะไปสิบห้าเสมอสิบแล้วก็เมืองทองชนะได้หกครั้งนะครับ

นอกจากคู่ของบุรีรำกับเมืองทองที่จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ
ก็ยังมีสิงห์เชียงรายยูเนเต็ดพบกับเมืองกาลยูไนเต็ด